ดูพี่นางสิริพรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยคนนี้เก๋กู๊ดเวรี่กู๊ดมากเลย

มันมาเสมอมันสวยเสมอ

มีงานใหญ่ฉลองวันเกิด

มีนางรำนำมาขนาดนี้

นี่ไม่ใช่งานประจำจังหวัดใช่ไหมคะ?
ไม่ได้เป็นงานประจำจังหวัดนะคุณผู้ชมแต่
คล้ายเป็นสกิลงานประจำหมู่บ้านไปแล้ว
จริง อะไรคะคุณผู้ชม

งานใหญ่อยู่และที่สำคัญเมื่อกี้นางลำเขาใส่
แบบว่าเป็นผ้าสิ้นเหมือนคล้ายน้องลิซ่าไปด้วยเลย

คุณผู้ชมดูเอาเลยนะจ๊ะเมื่อวานนี้วัดสว่างธรรม

พี่นางสิริพรอำไพพงศ์ของเรา

พระอุปคุฎแล้วก็พระเป็นปางห้ามทุกข์นะคะ

แล้วคุณผู้ชมฟังตรงนี้ดี

นาคปรกเจ็ดเซียน

มากดูตามองค์นี้เลยใช่ไหม

หน้าตักกว้างสามสิบสองนิ้ว

หนึ่งแปดหนึ่ง อุดรธานี เลขนี้สวยเลขนี้สวย

ไม่ธรรมดาดวงต้องต้องกัน
แห่ไปตามถนนศาลสาราวัดค่ะ

โดยพี่นางนั้นสวมชุดแดงนะคะ

ขบวนนางรำยี่สิบสี่คน

ไปตามถนนประมาณหนึ่งกิโลเมตร

ร่วมกันถวายปัจจัยทั้งสิ้น ค่ะ

คุณพลอยกับเชอรี่ความจำคุณแม่นดีมาก

อีกตัวนึงนี่เป็นหกตัวนี่จะเป็นรางวัลที่หนึ่งอยู่แล้วนะ อีกนิดเดียวเท่านั้น

ตัวเลขมงคลมีมาหลายตัวค่ะ

หมายเลขทะเบียนรถบรรทุกพระอุปคุตคือ
หนึ่งแปดหนึ่ง อ่า นะคะ อ่าเมื่อกี้นี้นี่สวย นะ
พระปางห้ามทุกข์นะคะ
สูง ห้าจุดหนึ่งศูนย์ เมตร

ย์ห้าเก้า เป็น นั่นน่ะ

มาขนาดนี้แล้วนะ อุตส่าห์แบบว่าอ่านช้า

ในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้
เตรียมตัวกันได้เลย พี่นางสิริพรค่ะ
ส่งตรงความรู้สึกปลื้มปิติวันเกิดปีนี้
ได้จัดบุญใหญ่ร่วมกับพ่อแม่พี่น้องนะ

จวดๆจ้าไปฟังเสียงพี่นางค่ะ สวัสดีพิธีกรบันเทิงไทยรัฐสาวสวยทุกๆคนนะคะ เห็นบาทไหมคะพระอาจารย์ก็พูดให้ฟังแล้วนะว่า คือเราจะมาหากินอะไรเนี่ย ไม่ขาดแคลน มีแต่ได้กับได้ได้อยู่ได้กินเหลือกินเหลืออยู่เหลือใช้นิมนต์พระเดชพระคุณเจ้า แปดสิบห้าองค์ค่ะ ห้าสิบเก้าเลยนะคะแต่พี่นางไม่เอานะ
นางเอาหกสิบเลยก้าวข้ามไปเลยนะคะ อนุโมทนาบุญให้ขอให้รวยเงิน

ขอบคุณที่ให้กำลังใจเสมอมา
สา ธุ สา ธุ

ปกติชาวเน็ตเขาชอบสาธุเก้าเก้าใช่ไหม
อันนี้สาธุหกศูนย์ค่ะ ได้ไหมได้นะ

ได้ได้ เขาบอกว่าเวลาอายุเนี่ยนะ

ไม่รู้สินะคุณผู้ชมรอดูก็แล้วกันนะคะ